นี่ก็มาให้จับอีกแล้ว ไม่ใช่ปลานะแต่เป็นงูฮะกู้ภัยต้องไปจับเพื่อช่วยชาวบ้านครับ อะไรอะ

บอกว่างูตัวนี้ไม่ธรรมดาด้วย

ศูนย์วิทยุกู้ภัยมุสลิมเบตงฮะเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยจับงูที่บริเวณท้ายซอยห้า
เขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ไปตรงนี้นี่เจ้าหน้าที่ลุมล้อมชาวบ้านลุมดู รอจังหวะให้งูมันออกมา
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ยี่สิบกว่าคน ทำหน้าที่เป็นไทยมุง และสังเกตการรวมถึงถ่ายภาพไว้ด้วย
ทุกคนต่างมีจิตวิญญาณนักข่าว

ส่วนนี้คือภาพในช่วงการรอจับเจ้างูบองหลาหรือจงอางนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องใช้ความพยายามและความอดทนเพราะงูมันเลื้อยลงไป
ตรงนั้นเป็นซอกฮะแล้วเป็นรูด้วยแล้วมุดลงไปตรงนั้นน่ะจับยากไม่ใช่ง่ายแล้วต้องไล่ดูรอบแผ่นปูน
ดูซิว่างูมันจะเลื้อยออกมาจากช่องไหนทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านพยายามช่วยกันดูแล้วนะแล้วมันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง

งูมันออกมา ตกใจสิครับรอรอบองหลารอจงอางแต่สักพักกลายเป็นว่า ลูกงูเห่ามันออกมาเฉยเลย เฮ้ย ว่า

สุดท้ายไอ้งูเห่าด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ ลั่นวาจาแล้วไงจะออกมา
มันก็ออกมาจริง ไหนใครเล่นลูกน้องฉัน เออ
อกมาแล้ว มันใหญ่จริงนะ ดูดิเห็นไหม ยาวมาก
มันก็มีสัจจะมานะบอกให้เด็กน้อยออกมาก่อน
แล้วตัวเองก็ตามออกมาให้โดนจับที่เหลืออย่างยาวอย่างใหญ่
ยาวขนาดไหนสี่เมตรยี่สิบครับเกือบห้าเมตรนะครับ

เดี๋ยวเบาวงเบาหวานความดันมันจะมาเด้อ

บอกงูหรือบอกเรา บอกตัวเอง ช่วงนี้ช่วงนี้กินเยอะไปนะ
ขายทั้งงูเห่าที่เป็นตัวน้อยงูจงอางตัวใหญ่
ก็หอบฮิ้วกันไปคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วว่าแต่มันหมดหรือยังไงที่อยู่ในท่อ
คำถามสำคัญ ซึ่งเจ้าหน้าที่ บอกไม่ได้เออนั่นไงนั่นไง

เอาไว้ถ้ามันโผล่มาใหม่ค่อยตามเจ้าหน้าที่แล้วกัน
แต่สุดท้ายก็ต้องระมัดระวังกันด้วยก็คือบ้านของเรา

งูจงอางตัวใหญ่ใส่กระสอบ
แล้วคุณจะเอางูจงอางใหญ่ใส่ขวดลงไปให้มันเท่าเทียมกันหรือไง

แล้วทำไมไม่เอางูเห่าใส่ถุงกระสอบอะ
นี่ก็ช่างได้ไปเท่าเทียมมันใช่เวลาไหมน้องใบตอง